ชัยภูมิมีเหมือนกันพี่เบิร์ดพี่ปุ้ย
อันนี้เนี่ยเป็นสถานบันเทิงเป็นร้านอาหาร

นี่โวยมายังไทยรัฐทีวีเลยคุณผู้ชม
บอกว่าช่วยเป็นสื่อกลางนำเสนอเรื่องนี้หน่อย
เพราะว่าป้าคนหนึ่งเนี่ยนะเขาทนไม่ไหวแล้วเขานอนไม่ได้เลยคุณผู้ชม

นอนไม่ได้เลยเสียงดังไหน เสียงดังมาก
เจ้าของร้านอยู่ไสล่ะ เจ้าของร้านนะ อะไรนะคะ
เจ้าคือเบาๆให้สันแหน่

คุณป้าแกยืนคุยกับเจ้าของร้านเลยเบาหน่อยไม่ได้เหรอ
เจ้าของร้านก็บอกเมื่อกี้ก็เบาให้แล้วนะ

เข้าใจว่าตอนเพลงจบไงเบาไปแป๊บนึงเพลงขึ้นใหม่

นี่แหละฮะร้านนี้อยู่ในพื้นที่บ้านชุมชน สิบเอ็ด ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองตำบลผักปังอำเภอภูเขียวที่ชัยภูมิครับ
อันนี้คือเปิดโล่งแจ้งเลยแล้วก็มีวงเล่นสดกันอยู่เสียงดังแบบนี้ทุกคืนเลยอะป้าแกบอก
แล้วป้าสุดท้ายทนไม่ไหวครับต้องบุกมาที่ร้านด้วยตัวเองเลยบอกร้านเบาหน่อยป้านอนไม่หลับเลยเนี่ย
ร้านก็บอกเบาแล้วนะแต่ฟังดูแล้วดนตรีก็ยังดังอยู่คุณผู้ชมสนั่นเลยนะ
ชาวบ้านบอกร้านในคลิปเนี่ยนะฮะเปิดเพลงเสียงดังประจำเลย กว่าจะปิดร้านหรือว่าเบาเสียงลงก็ช่วงเที่ยงคืนกว่า
แม้จะเป็นในช่วงโควิดก็ตาม ร้านเนี่ยยังเปิดให้บริการเกินเวลาครับ ทุกวันนี้ไม่ใช่แค่ป้าคนนี้นะ ชาวบ้านคนอื่นที่อยู่ใกล้ๆแถวนั้น นอนกันไม่ได้เลย
บางคนเนี่ยต้องเปิดทีวีในบ้านตัวเองเพื่อกลบเสียงดนตรีจากร้านนี้คุณผู้ชม โอ้โหมันทรมาน แบบนั้นเลย อืม โอ้ ค่ะ
แล้วยิ่งดึกนะก็ยิ่งคึกครับยิ่งดึกคนยิ่งส่งเสียงดัง บางครั้งแม้ว่าร้านจะปิดแล้วแต่ ลูกค้าที่มาใช้บริการนี่แหละ เสียงดังขึ้นมาอีกฮะ คึกไงฮะ เมาเมาเกลิ่มๆนี่ยิ่งคึกเลย ฮะ
บางวันแขกที่มา นั่งกินกันยันหว่างอะคุณผู้ชม ยันเช้าเลยครับ โอ้โห
หนึ่งในชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนเหมือนกันชื่อว่าพี่ธนพร
แกบอกว่าชาวบ้านเนี่ยได้รับผลกระทบเยอะมากบ้านแถวนี้ได้โดนกันหลายหลังเคยแจ้งไปหลายหน่วยงานแล้วนะ
แต่ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขครับ พี่เขาก็เลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาแก้ไขปัญหานี้ให้กับชาวบ้านด้วยครับ
พวกเขาเคยทำหนังสือร้องเรียนไปยังนายกเทศบาลตำบลภูเขียวแล้วด้วย เรียกร้องให้ท่านนายกเนี่ยมาช่วยหน่อย อ่า
ชาวบ้านเนี่ยเดือดร้อนกันมากเลย แต่ก็ยังเป็นแบบนี้อยู่ แล้วก็มี ยี่สิบ กว่าคนครับชาวบ้านแถวนั้น
นำเสนอเรื่องราวนี้ ให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รับรู้ว่า
โอ้โหพวกเขาไม่ไหวแล้วคุณผู้ชม ต้องอยู่มาแบบนี้ได้ยังไง
แล้วจะนอนกันยังไงแล้วคนเท่าคนแก่เขาไม่ได้นอนดึกนะฮะ
สองสามทุ่มบางทีเข้านอนแล้วอะ แล้วทำไมแล้วภูเขียวไม่มีตำรวจเหรอ?
ไง เออนะฮะ ทำเป็นเล่นไปนะไม่ต้องคนสูงอายุนะ ต้องมีสิฮะ
อย่างผมเนี่ยเวลาเดี๋ยวนี้ได้ยินดนตรีที่เล่นแบบเบสตึ๊บอะ
ปุ้ยเคยเป็นไหมหัวใจมันตุบตับตุบตับตุบตับตุบตับ
ไปด้วย เออนะฮะก็เอาล่ะ แล้วอย่างนี้จะหลับลงได้ยังไง
อยู่ร่วมกันให้ได้ท่านก็ทำหมากินของท่านให้ได้
ชาวบ้านก็ต้องอยู่ได้ด้วย แบบนี้ลงตัว นะฮะ ค่ะ ใช่ค่ะ